ดูเรื่องราวดีในไทยรัฐทีวีบ้างครับ

คือมีโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ยนะครับ

คือนอกจากจะให้เงิน

คือค่าแท็กซี่เนี่ยสองร้อยแต่หยิบธนบัตรฉบับละห้าร้อยบาท

เอาไปคืนเขาด้วยนะครับ
โอ้โหน่ารักจริงฮะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยไม่มีใค
ที่เป็นแบบนี้เลยอะเขาให้ไปพันพันหนึ่งร้อยใช่ไหมคะแล้ว
อ๋อให้พันหนึ่งให้แบงค์ห้าร้อยสองใบแล้วพี่ก็คืนมาแปดร้อยเพราะว่าค่ารถมันแปดร้อยไอ้สองร้อยโทรศัพท์ก็หล่นอยู่ในรถดูซิเนี่ย โอ้ยเลขนี้นะเลขนี้นะโอ้ยใจดีมากเลย เป็นยังไงล่ะ โอ้มีน้ำใจมากนะ
โอ้โหสุดยอดพี่คนดีนะฮะกลบข่าวพี่แท็กซี่ที่อาจจะทำเรื่อง
ราวไม่ดีไปก่อนหน้านี้ได้เลยนี่แหละฮะ ทั้งลืมโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้ทั้งจ่ายเงินเกินนะครับ

เขาเอารถเข้าอู่ออกกะแล้วนะครับ

คือได้รับการติดต่อก็เลยขับมาทั้งชุดอยู่บ้านนั่นแหละ เอามาคืนทั้งโทร เอามาคืน
คนดีช่วยบอกต่อครับอุดหนุนพี่เขาฮะ